ก๊อฟกับปุ้ยเนี่ยไม่ถูกลอตเตอรี่ครับ

ผู้ต้องหาถูกจับถูกจับปั๊บในตัวเนี่ย
ลอตเตอรี่สองฉบับนั้นถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ลอตเตอรี่จะตกเป็นของใครครับ

คดีที่ไปจี้ชิงเงินในห้างย่านบางกะปิคุณผู้ชม
อ๋อสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
ใช่ค้นในตัวมีลอตเตอรี่สองฉบับ

อของกลางที่ยึดมาได้นี่นี่นี่
นี่นี่เก้าเจ็ดนะฮะ

เขาเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุชิงเงินธนาคารหกแสน

หลังก่อเหตุสามวันตำรวจแกะรอยตามจับตัวมาได้

แล้วก็มีลอตเตอรี่อยู่สองฉบับในกระเป๋าสะพายของเขา

เรื่องที่เกิดขึ้นก็คือเป็นคำถาม

คนที่ตอบเรื่องนี้คือท่านภูมิกับ

รุ่งสกุลบุญกระพือนะฮะ
เจ้าของคดีบอกว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล

และขณะนี้เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยถูกส่งตัวไปฝากขังในชั้นศาล

ไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยซื้อมาก่อนก่อเหตุชิงเงินธนาคารครับ
ไม่ได้เอาเงิน ที่ชิงธนาคารไปซื้อลอตเตอรี่

น้องทั้งสองคนตอบถูกต้องครับ ครับ

แต่ตอนนี้เขา อยู่ใน ถูกควบคุมตัวอยู่ในชั้นศาล
เดี๋ยวตำรวจจะตามญาติมารับ
ถ้าเกิดว่าเอาเงินที่ชิงไปแล้วไปซื้อเนี่ยอันนี้เป็นของกลาง

แต่ทั้งสองคนไม่ถูกครับ
ไม่เป็นไรครับ มันมี พี่ ซื้อไหม ไม่ได้ซื้อ

งวดนี้งวดนี้จีบตัวรู้ตัว ไม่เป็นไรเรามีงวดหน้าเสมอเนาะ
ชีวิตต้องมีงวดหน้าเสมอนะคุณผู้ชม ครับ